เอาสักหน่อยกันแล้วกันนะความคืบหน้าเหตุการณ์เรื่องของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต

วันนั้นสาธารณสุขก็ไปตรวจค้นโรงแรมแถวบางบัวทองใช่ไหม

ที่นนทบุรีที่อาจารย์เอกเขาก็เปิดรับผู้ที่มาให้บำบัดรักษาเรื่องของอาการหมอนรองเส้นกระดูก ปวดเมื่อย หรือตาฝ้าฟางอะไรก็แล้ว
แต่อันนี้เป็นคลิปที่ตอนที่ไปต่างจังหวัดนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยแม้ว่าทางสาธารณสุขจะบอกให้หมอเอกเนี่ยต้องหยุด

แล้วถ้าอยากทำต่อเนี่ยต้องไปขึ้นทะเบียนอะไรให้ถูกต้องแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับหมอเอกด้วย

เพราะวันนั้นที่ไปตรวจสอบที่ จุดที่เขาเปิด รับรักษาให้กับผู้คนด้วยฝ่ามือพลังจิตของเขาเนี่ย มันก็ผิดอยู่หลายอย่าง

นะหมอเอกก็มาที่เปิดปากกับภาคภูมินี่แหละ ใช่ค่ะ

กับพี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะฮะ นี่แต่เอาเป็นว่าก็ถูกแจ้งข้อหาไป
เรื่องเปิดสถานพยาบาลไม่ได้รับอนุญาตประกอบโรคอะไรต่าง มีคดีเรื่องช่อโกงด้วย

นะฮะแต่ล่าสุดวันนี้เนี่ยทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม นะ
ได้พาผู้เสียหาย ไปที่กองปราบราม เพื่อไปร้องทุกข์
เพื่อไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องของหมอเอก อาจารย์เอกนะฝ่ามือพลังจิตนะ
บอกไปรักษากับอาจารย์เอกแล้วไม่หายแถมยังต้องเสียเงินอีกห้าพันบาท
ที่ไปรักษาแล้วไม่หาย คือถ้าใช้คำว่ารักษาเนี่ยแปลว่าเป
หมอแล้วล่ะครับไม่มีคำว่า ผมตอบได้เลยว่า

ก็เลยพูดกับอาจารย์เอกไปว่าไม่ดีขึ้นครับ
อาจารย์เอกก็ถามใหม่ว่าลองเดินดูซิแล้วดีขึ้นไหม
ผมก็เดินให้อาจารย์เอกดูแล้วก็พูดไปตามตรงด้วยความสุภาพเหมือนกันว่า

อาจารย์เอกก็ถามอีกครั้งหนึ่งแล้วเบาขึ้นไหม
ให้กำลังใจเขาไปว่าเบาขึ้นนิดนึงครับ
แล้วเขาก็เลิกถามก็ยืนยันครับว่าตอนที่ผมรักษากับอาจารย์เอกเนี่ย
ผมลบอคติตัวเองหมดเลยว่าอะไรที่เราไม่เชื่อผมลบไปหมดเลย
เพื่อต้องการที่จะพิสูจน์เผื่อปฏิหารจะมีจริง
แต่ผลสรุปออกมาแล้วว่า มันไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยครับ
ผู้เสียหายคนนี้เขาพิการด้านการเคลื่อนไหวนะฮะ
เขาอยากหายฮะก็เลยไปรักษากับอาจารย์เอกแต่ว่าถูกเรียกเงินนะครับ

แต่วันนั้นอาจารย์เอกคุยกับผมเขาบอกเขาไม่ได้เรียกเงิน
ผมไม่ได้เรียกลูกศิษย์เขาไปเรียกกันเอง

ทุกผู้ชมครับ มีคลิปนะฮะที่ครอบครัวหนึ่งพาลูกชายเนี่ยฮะ อายุสามสิบปีนะครับ
วันที่ไปรักษากับอาจารย์เอกฟามือพลังจิต
เป็นไงปั่นธาตุ แล้วผมอยากจะศึกษามากเลยจะต้อง เปิดคลิปอาจารย์ทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวัน ดูดูจนหลับ ทั้งวันทั้งคืน
แต่อาจารย์ช่วยช่วยคนให้หายนี่ได้บุญด้วยนะคะ ได้บุญมากๆเลยอะ
วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์เอกใช้ฝ่ามือพลังจิต
รักษาเขาอยู่ทำแบบนี้อยู่สิบนาทีสิบห้านาที ค่ะ
ที่ศีรษะเนี่ยฮะแล้วก็ตามจุดต่างของร่างกาย
ไม่หายฮะ ไม่ดีขึ้น เสียเงินไปอีกห้าพันบาท
พออาการไม่ได้ดีขึ้นเลยขอเงินคืนถูกปฏิเสธไม่ให้
ก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทนายรณรงค์ก็พาไปที่กองปราบใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ไปยื่นหนังสือกับกองปราบนะคะ
จะให้สอบสวนเอาผิดกับอาจารย์เอฝ่ามือพลังจิตความผิดฐานช่อกงประชาชนนะ
เพราะว่าไม่ได้รักษาให้หายเหมือนกับที่ไปโฆษณาไว้อะค่ะ
ทีนี้คุณเอเนี่ยนามสมมุติผู้เสียหายคนนี้ที่มาร้องขอทนายรณรงค์ให้ช่วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าคืออย่างที่ย้อนกลับไปเขาเคยประสบอุบัติเหตุ
แล้วสมองเขาเสียหายจนเขากลายเป็นผู้พิการเดินไม่ได้ตามปกตินะคะ
เคยรักษากับโรงพยาบาลนะแล้วก็ทำมาตลอดจริงก็ทำกายภาพอะไรมาตลอดอยู่แล้ว
แต่ว่าพอพ่อกับแม่ไปเห็นคลิปของอาจารย์เอกในโซเชียลไง
ก็เลยสนใจแล้วก็คิดว่าอ้าวมีความหวังว่าลูกอาจจะหาย

พ่อเนี่ยส่งข้อความไปพูดคุยทางไลน์นะคะเล่าอาการเบื้องต้นของตัวเขาอะ
ให้ทางฝั่งของอาจารย์เอกฟังอันนี้เขาเล่าแบบนี้นะ
แล้วอาจารย์เอกเนี่ยตอบกลับมาบอกโอ้รักษาได้
ก็เลยรู้สึกโอ้โหตอนนั้นครอบครัวเนี่ยตัวเขาเองก็เลยมีความหวังขึ้นมาอีก
สุดท้ายตัดสินใจนัดคิวรักษากันเลยแล้วนี่คือข้อความแชทที่ส่งไปพูดคุยนะคะ
เนี่ยผมจะไปรักษากระดูกข้อเท้าครับ
เนี่ยเขาก็ถามกลับมาว่าข้อเท้าเป็นอะไร
ผมดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นที่อาจารย์ติดต่อมาครับ
แล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ย ตกรถศีรษะกระแทก

ศีรษะกระแทกพื้นสองปีแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับ
แต่ข้อเท้าแข็ง เดินขาปัด และจมูกไม่ได้กลิ่นครับ
ข้อเท้าข้างขวาครับ อาจารย์เอกบอกเลยบอกรักษาได้ครับ
แล้วทางฝั่งของผู้เสียหายก็บอกว่าผมฟังแล้วตื่นเต้นมากมาก ตื่นเต้นมาก
แล้วขอนัดคิว

เดือนนี้หรือเดือนมกราคมให้ผมด้วยนะครับ

ใช่พอพอบอกว่าจะขอนัดคิวเลยกลายเป็นว่าทางฝั่งอาจารย์เอกฝั่งนั้น
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าจริงแล้วเป็นอาจารย์เอกตอบตอบเองหรือเปล่าด้วยนะ
บอกว่าโอ้ถ้าจะนัดคิวน่าจะต้องรอนานเพราะคนเนี่ยจองคิวเยอะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้คิวเมื่อไหร่แต่ว่าต้องเสียค่าจองคิวก่อน หนึ่งพัน บาท
แต่เอาอย่างนี้ถ้ารอไม่ไหวเดี๋ยวมันมีเรียกเคสแบบรักษาเร่งด่วน
เขาเรียกกันว่าเคสกระซิบ เสียเงินห้าพันบาทนะ

ค่ากระซิบแพงเหลือเกินห้าพันบาท
แล้ว ห้าพัน บาทได้คิวเลยนะคะแบบเร่งด่วน

ค่ะเมื่อกี้มีสลิปการโอนเงินมาให้เราดูแล้ว

โอนค่าเป็นเคสเร่งด่วนเคสกระซิบนี่แหละ
ก็ตกลงได้คิว ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี หกห้า นะคะ

คือตัวทางฝั่งของคุณผู้เสียหายเนี่ย

คืออาจารย์เอกตอนนั้นที่ตอนรักษาเขาอยู่เนี่ย

คือเขาบอกพอไปรักษาเนี่ยวันนั้นเนี่ย

ถามตลอดเลยดีหรือยังดีขึ้นหรือยัง

เป็นยังไงบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม

ก็เลยตอบไปว่าดีขึ้นนิดหน่อย
แต่ในใจจริงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง

เขาต้องซื้อยาด้วยนะมันเป็นลักษณะเป็นน้ำมัน
ที่ทางอาจารย์เอกผลิตขึ้นมา

ราคาขวดละหกร้อยห้าสิบบาท

ก็กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาท
เอามาใช้ระหว่างที่ต้องรอนัด

ฝ่ามือพลังจิตเนี่ยต้องใช้น้ำมันนวดเหรอ

เป็นยังไงไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ

แล้วขอเงินค่ารักษาคืน
แต่ถูกบ่ายเบี่ยงบอกแบบนี้

ผมเชื่ออย่างสุดใจว่าอาจารย์เอก
รักษาลูกชายของผมให้หายได้

มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหรอสุดท้ายตัดสินใจ
ผมก็ต้องพาลูกผมกลับไปทำกายภาพบำบัด

ก่อนหน้านี้ไม่กล้าเอาเรื่องนี้มาร้องเรียน

แต่ตอนนี้เห็นมีเหยื่อหลายคนหลงเชื่อ
ก็กลัวนะ กลัวเดี๋ยวจะมีคนที่เป็นเหยื่อรายต่อไปค่ะ เขาเคยประชาสัมพันธ์เคยโฆษณาไว้ว่า ถ้ารักษาไม่ได้ผลจะคืนเงิน ลูกชาย
เป็นคนทวงเลย ลูกชายทวงเลยว่าจะคืนเงินหรือเปล่าเพราะรักษาเนี่ยมันไม่ได้ผลเท่าที่ควร

แล้วก็มาครั้งต่อไป
ไม่ไปเลยเพราะเดี๋ยวกลัว ห้าพัน บาท

ยาเขาไม่ได้แถมเขาคิดเงิน

อืมนี่แหละค่ะ
พ่อก็บอกแบบนี้ทีนี้ทนายรณรงค์ว่ายังไง

ไม่มีอาการดีขึ้นมันไม่เหมือนกับที่โฆษณาเอาไว้

ทนายรณรงค์บอกแบบนี้ว่ามีคนติดต่อมาเยอะด้วยนะคะ

ฝากเตือนดาราเซเลปต่างที่จะมาเกาะกระแส
เรื่องนี้เนี่ยถ้าเข้าข่ายความผิด

สงสารคนที่ตกเป็นเหยื่อค่ะ ทีนี้สำนักงานของสำนักของอาจารย์เอกเนี่ยที่เช่าพื้นที่ของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยคุณผู้ชม คือไปดูเนี่ยก็ปิดเงียบอยู่เลยนะคะครับ
แต่ว่าข้าวของด้านในเนี่ยดูๆแล้วก็ยังอยู่ครบหมดชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่านับตั้งแต่วันที่กระทรวงสาธารณสุขไปตรวจอะและมีการแจ้งข้อหาก็ยังไม่มีการเปิดให้บริการอีกเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นอาจารย์เอกเข้ามาที่นี่อีกเลยนะคะ
เขาก็บอกกับผมล่าสุดเมื่อวันก่อนเขาก็บอกว่าเขาพร้อมสู้คดี แต่ตอนนี้จะยังไม่เปิดสำนักอะไรอีกจนกว่าจะเขาบอกเขาเตรียมตัวขอขึ้นทะบงทะเบียนอะไรของเขาอยู่ขึ้นได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะ